เขาเริ่มต้นสร้างการรับรู้ด้วยการนำเครื่องดื่มนี้
ไปวางจำหน่ายในร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านครัวแม่ศรีเรือน
ซึ่งต่างชาติก็เห็นแล้วก็ติดต่อขอไปจำหน่ายหลายประเทศแล้ว
แบรนด์นี้เขาเริ่มต้นในการทำธุรกิจด้วยเงิน หนึ่ง ล้านบาท
แต่ว่ารายได้กลับมาต่อเดือนนะครับหนึ่งล้านถึงสองล้านบาททีเดียวนะครับ
น้ำสมุนไพรหลายรสชาติมีทั้งน้ำมะขามหวานน้ำกระเจี๊ยบผสมพุษา
ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้ผลิตภัณฑ์
เจ้าของเดียวกับธุรกิจร้านอาหารชื่อดังครัวแม่ศรีเรือนค่ะ
ผู้บริหารเล่าว่าเริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพร
เพราะต้องการให้เป็นเครื่องดื่มเสิร์ฟในร้านอาหารค่ะ
กระแสตอบรับดีจึงเกิดไอเดียทำน้ำสมุนไพรอีกสิบกว่ารสชาติ

เพื่อนำมาวางขายในร้านครัวแม่ศรีเรือนค่ะ
ถ้าเราจะผลิตน้ำบัวบกอย่างเดียว
แล้วลูกค้าที่สนใจอยากจะทานน้ำมะตูม
น้ำอย่างอื่นนะฮะน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำเขาเรียกว่าสมุนไพรเมืองไทยเนี่ยทำยังไง
ก็เกิดไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราจะขอ พัฒนาในการทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
ที่เรียกว่าแบบให้ครบวงจรก็คือน้ำเป็น herb เลยฮะ
จากวางขายในร้านครัวแม่ศรีเรือนสาขาต่างในประเทศไทยแล้ว
ยังส่งไปวางขายตามร้านค้าในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ได้รับความสนใจจากลูกค้าต่างชาติ
ส่งออกไปวางขายตามร้านอาหารที่ดูไบ
ร้านอาหารไทยในซิดนี่ประเทศออสเตรเลีย

มีลูกค้ากลุ่ม business จากทางออสเตรเลีย
แล้วก็จากทางที่ดูไบเข้ามา
ผลปรากฏว่าลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ น่าสนใจขอเข้ามาคุย
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัว product ตัวนี้
ได้ได้ได้มีการทดลองไปจัดจำหน่ายในออสเตรเลีย

คือดีไซน์ผลิตภัณฑ์ที่ดูมีความเป็นธรรมชาติ
มีเนื้อสัมผัสของผลไม้กลิ่นหอมนำ
รสชาติหลากหลายลงตัวให้เลือกได้ตามชอบค่ะ

คือใช้มะขามหวานจากเพชรบูรณ์เป็นวัตถุดิบหลัก
รสหวานนำเปรี้ยวได้รับความนิยมในตลาดดูไบค่ะ
มีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ขวดต่อเดือนค่ะ
แต่ในบางเดือนก็สามารถเพิ่มกำลังการผลิตไปได้

ก็มีแผนว่าจะขยายโรงงานไปอยู่ที่บริเวณลำลูกกา
เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตและมาตรฐานของเครื่องจักร
ให้สามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้น
รองรับกับความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้ทันต่อความต้องการของตลาด บริษัทแม่ศรีเรื
อินเตอร์ฟู้ดโปรดักส์จึงขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพเพื่อขยายธุรกิจ รวมถึงใช้ช่องทางออนไลน์ของธนาคารในการ
กิจเราเนี่ย ค่อนข้างเล็ก
แต่ว่าโชคดีนะครับที่พอดีมีธนาคารกรุงเทพนะฮะ
ที่ได้ได้ร่วมกับทาง เขาเรียกว่า
ก็คือพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือในการพัฒนา
ในการช่วยช่วยเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย
ทางเทพก็ก็แนะนำว่าโอเคนะลองมาเข้าในเว็บไซต์นี้ แล้วทางเราเนี่ยเอ่อทางธนาคารก็จะเป็นช่องทางในการที่จะช่วย
ในการเขาเรียกว่าประสานงาน

แล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกต่างๆให้
เครื่องดื่มสมุนไพรที่มีกลิ่นอายของความเป็นเอเชีย
ให้ลูกค้าต่างชาติได้รู้จักกับสมุนไพรของคนไทย

โดยคาดว่าจะสามารถสร้างยอดขายเติบโต
ถึง สาม ล้านบาทต่อเดือนภายในปีหน้าค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ